มาดูเหตุการณ์หนุ่มใหญ่ตกงาน
ดื่มสุรากับเพื่อน
ตกงานเครียดกินเหล้าเงินหมดเลย
คือกินคืนเดียวหมดเลยก็เลยวางแผนกับเพื่อนนะคะ
ไปเป็นโจรปล้นร้านทอง
แต่ว่าสุดท้ายถูกจับกลุ่มได้นะคะ
แต่เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ตอนแรกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยจับกลุ่มไว้ก่อน
และตำรวจสายตรวจมาประสบเหตุพอดี
โป๊เช๊นะคะเข้าคุกนะคะ

ขณะที่คนร้ายถูกตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช

คนร้ายคนนี้ชื่อว่านายปรีชา
คชศิลาอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ จับได้ทันควันหลังจากก่อเหตุ เตรียมจะชิงทรัพย์ในห้างทองแม่มาลีอยู่สี่แยกท่าวังถนนราชดำเนิน นายปรีชาพฤติการของเขา
คือทำทีเป็นลูกค้าเข้าไปเลือกซื้อทองนะคะบอกให้พนักงาน
หยิบสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
เอามาดูหน่อยซิลายมันเป็นยังไง
ดูไปดูมาพลิกไปพลิกมาสบโอกาสค่ะ
หยิบแล้ววิ่งหนีออกจากร้านไปเลยนะคะ
พนักงานร้านทองตะโกนโวยวายให้คนข้างนอกช่วย
มีพลเมืองดีได้ยินพอดีค่ะ
ช่วยกันไล่ตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
แล้วตอนนั้นตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
มาพอดีนะคะช่วยกันรวบตัวไว้ได้อีก
ที่วงเวียนสถานีรถไฟห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ฟังคำรับสารภาพของผู้ต้องหาค่ะ
เราไปเอาของเขาจริงไหมคะ โดยเหตุได้ที่เราไปเอาอะคะ สาเหตุได้ที่เราไปเอาอะ จำเป็นครับ จำเป็นเหรอคะ เราเป็นคนที่นี่ไหมคะ เอาแล้วเรามาทำ ไม่ครับคนนครปฐม

หรือว่ายังไงคะครับผมแล้วจะหาเงินกลับบ้านหรือว่ายังไงคะ

นักข่าวก็พยายามพูดคุยกับเขานะคะ
ในขณะที่ถูกจับกลุ่มเขาก็ตอบนะ

ทีแรกแต่ว่าเขาดูสถานการณ์พอดูว่าเขาไม่มีอาวุธผมก็วิ่งเข้าไปชาร์จ
แล้วก็ชาร์จเขาไม่ล้มไม่ล้มผมวิ่งตามมา

แต่ก็ต้องระวังก่อนครับผม
เบื้องต้นนะคะผู้ก่อเหตุพูดคุยกับตำรวจ
ตำรวจก็ถามว่าเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นโจร
เขาก็คุยกับตำรวจนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นช่างก่อสร้าง
ตอนนี้ตกงานเมื่อคืนที่ผ่านมาไปดื่มสุรากับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เงินหมดเลยค่ะก็เลยวางแผนกันกับเพื่อนที่ดื่มด้วยกัน
บอกว่าไปปล้นดีกว่าจะได้มีเงินใช้
ก่อนก่อเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์มานะคะมาในย่านนี้
แล้วก็ให้เพื่อนจอดรออยู่ใกล้ก็คือวงเวียนสถานีรถไฟ
ตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปก่อเหตุหลังจากก่อเหตุปุ๊บวิ่งออกมา
จะมาหาเพื่อนที่จุดนัดพบก็คือวงเวียนรถไฟ
แต่หาเพื่อนไม่เจอและแถมมาถูกจับกลุ่มได้ด้วยนะคะ
เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เพื่อนทำไมทำอย่างนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตาม
สมรู้ร่วมคิดไปแล้วมีความผิดนะคะ